คุณผู้ชมครับวันนี้ สี่สิบสอง วันนะครับ
คดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกตำบลกกตูม
อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร นะฮะน้องหายไปตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับ ค่ะ
ถูกพบเป็นศพสิบสี่พฤษภาคมถ้านับหนึ่งสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย
วันนี้สี่สิบสองวันแล้ว นะยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ใช่ค่ะ
คดีเป็นอะไรยังไงใครคือคนร้ายนี่คือหมอปลามือปราบสัมภเวษี
วันนี้เราไปหาที่บ้านของหมอปลาที่จังหวัดเพชรชบุรี
เพราะคุณผู้ชมก็ติดใจกันเยอะเหลือเกิน ใช่ค่ะ
ที่กระซิบกับติวันนั้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่หมอปลา
ลงพื้นที่บ้านกกอกเนี่ยนะไปเดินสำรวจดูระแวกบ้านน้องชมพู่สี่ห้าหลัง
ไปดูจุดใต้ต้นมะม่วงที่บนแคร่ที่นั่งเล่นอยู่ก่อนจะหายไป
ขึ้นภูเหล็กไฟจุดที่พบศพพบหลักฐานต่าง
หมอปลากระซิบบอกติ บอกว่าความจริงเนี่ย
ผมต้องมีลักษณะหาวน้ำตาไหลมีอาการคล้ายจะอาเจียน
แต่ผมต้องกลั้นเอาไว้เพราะว่าจุดที่ผมสัมผัสได้
ถ้าผมแสดงอาการออกไปเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเขาจะจะอยู่กันลำบาก
ใช่ค่ะกลายเป็นว่าเดี๋ยวจะไปปรักปรำใครหรือเปล่า
ไปพาดพิงใครไหม ถูกต้อง
รอให้ผลนิติวิทยาศาสตร์รอให้ตำรวจเขาแถลงก็แล้วกัน
หมอปลาบอกเลยไม่กล้าแสดงอาการอะไรเยอะ
แต่เอาเป็นว่าสัมผัสได้ อ่าอันนี้ที่ติเขาบอกมานะ ค่ะ
แต่ก็เปิดเผยไม่ได้จริงจนกว่าหมอปลาจะเปิดเผยเอง
วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราเลยไปหาหมอปลาอีกครั้ง
ค่ะ เพราะท่านผู้ชมถามกันมาเยอะเหลือเกินแล้วมีสิ่งหนึ่งที่หมอปลาเนี่ยต้องตอบคำถามด้วย
เนี่ยนะเดี๋ยวให้ท่านย้อนไปฟังนิดหนึ่งก่อนนะครับก่อนที่จะฟังหมอปลา
วันที่หมอปลาไปเมื่อวันศุกร์เนี่ยนะฮะ หลังจากหมอปลากลับไปนะครับ
ในเสริมเป็นน้าเขยของน้องชมพู่นะฮะน้าเสริมเนี่ยคือสามีของน้าตาย
บ้านที่มีต้นมะม่วงที่น้องชมพู่ไปนั่งขุดดินเล่นก่อนจะหายตัวไปนะ
เสริมบอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า โอ้โหที่หมอปลาบอกต้องกลั้นเอาไว้สัมผัสได้
แล้วกระซิบอะไรบอกติเนี่ยไม่เชื่อหรอก ไม่เชื่อว่าหมอปลาสัมผัสได้หรอกนะ
จะสัมผัสอะไรได้ก็แล้วแต่เนี่ยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็นไง นะ ค่ะ
แล้วก็ยังบอกด้วยว่าหมอปลาก็เหมือนกับหมอดูหรือว่าร่างทรงทั่วไปนั่นแหละที่มีคนติดตามจำนวนมากนะ
ก็แค่คนที่เป็นหมอดูร่างทรงที่มีคนที่เขาติดตามอยู่เยอะก็แค่นั้นเองนะ
ถ้ามีอิทธิฤทธปฏิหารจริงเนี่ยหมอปลามาแล้วก็ต้องทำให้เห็นเลยสิ
อ่าสั่งลมพายุฟ้าฝนตกอะไรอย่างเนี้ย
นั่นแหละถึงจะเชื่ออะไรที่ไม่เห็นด้วยตา
ไม่เชื่อเพราะฉะนั้นณเสริมบอกว่าอยากบอกไปถึงหมอปลาว่า
หากเก่งจริงเนี่ยทำไมไม่ถามน้องชมพู่ไปเลยว่า
ใครเป็นคนฆ่าเป็นคนทำร้ายน้องชมพู่
นอกบ้านถ้ามาบ้านของบ้านพี่ ถ้าถ้าเท่าที่เห็นก็ต้นมะม่วงแล้ว
ก็ข้างรถไถเนี่ย ข้างรถไถ โทษ ก็จะมาเล่นแค่ ใช่ จะเห็นประมาณนี้
ก็ไม่แปลกนะ หมอปลาก็เหมือนหมอดูทั่วไปนั่นแหละ
ผมพูดอย่างนี้เลย ครับ ลองขยายให้ผมอะ
ก็เหมือนหมอดูทั่วไปหมอดูที่ไหนมาก็
สัมผัสดวงวิญญาณอย่างนั้นสัมผัสอย่างนี้ฝันอย่างนั้นฝันอย่างนี้
นิมิตอย่างนั้นนิมิตอย่างนี้ ไม่เห็นมีใครทำอะไรได้
นี่ฮะแต่หมอปลาเขาบอกว่า
เขาไม่ใช่หมอดูเขาไม่ใช่ร่างทรง
แต่เขาเนี่ยเป็นคนที่สัมผัสได้นะเวลาที่เจออะไรต่าง
ที่เป็นลักษณะของสัมผัสพิเศษแล้วก็มาขอความช่วยเหลือ
หรือว่าจะต้องแก้ไขอะไรยังไงหมอปลาบอกว่า
คือได้ฟังที่ณเสริมพูดเนี่ยนะก็ขอชี้แจงหน่อยนะ
โดยเฉพาะประเด็นที่เป็นปมดราม่า
หมอปลาบอกว่าหลังจากที่กลับมาจากบ้านน้องชมพู่เนี่ยนะ
ยืนยันว่าไม่ได้ฝันหรือว่าสัมผัสอะไรถึงวิญญาณของน้องชมพู่เลย
แม้ว่าก่อนที่จะกลับมาเนี่ยก่อนจะออกจากพื้นที่บ้านน้องชมพู่เนี่ย
ตัวเองได้บอกกับน้องชมพู่เอาไว้ว่า

อยากให้มาบอกปริศนาเรื่องการเสียชีวิตของน้องชมพู่
แต่ตั้งแต่วันศุกร์พอกลับมาแล้วเนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ยที่เราไปหา
เนี่ยหมอปลาบอกยังไม่ได้สัมผัสอะไรเห็นน้องชมพู่เลย

ส่วนวันที่หมอปลาไปบ้านน้องชมพู่นะครับ
แล้วก็บ้านญาติญาติด้วยไปเดินทั้งหมดเนี่ย

ในพื้นที่ด้านล่างระแวกบ้านน้องชมพู่นะ
มีบ้านของน้องชมพู่นะ
บ้านของน้าตายที่อยู่ใกล้กัน

เป็นคนที่ใกล้ชิดกับครอบครัวนะฮะ
ทั้งหมดเนี่ยห้าหลังไปเนี่ยแหละครับ

หมอปลาบอกว่า ไม่ได้สัมผัสอะไร
บ่งบอกอะไรยังไงได้เลยนะครับ
แต่ว่าก็มีบางเรื่องที่กระซิบบอกกับติเอาไว้
แล้วมีอย่างหนึ่งที่หมอปลาบอกว่าค่อนข้างมั่นใจ

ว่าเรื่องนี้ไม่มีไม่มีเกี่ยวข้องนะครับ
กระซิบบอกกับติผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็เป็นประเด็นที่ถามถึงกันเยอะแบบนี้นะครับ

แล้วมีคนบอกว่าเออถ้าเก่งจริงก็บอกมาเลยสินะ

หรือว่าหรือว่าก็ถามน้องชมพู่ไปเลย
ว่าใครเป็นคนทำร้ายน้องชมพู่นะครับ
เรื่องนี้นะฮะหมอปลาพูดว่ายังไง

ก็มีบางคน ก็อ้างว่าเฮ้ยหมอปลามึงก็ไม่แตกต่างกับหมอดูร่างทรงถ้ามึงเก่งจริงมึงต้องเสกลมเสกฝน ผมว่าผมเก่งว่ะ แค่ผมกระซิบข้างหูพี่ติ มีคนเดือดร้อนอะคุณว่าเก่งไหมอะ กระซิบอะไรพอจะบอกเขาได้ไหม ไม่อันนี้ผมมันเป็นความลับระหว่างผมกับพี่ติ

เราก็คิดว่าเราอาจจะสัมผัสกับวิญญาณน้องได้มั่ง
เราพยายามเดินตั้งแต่บ้านลุงพลบ้าน
พ่อตาแม่ยายลุงพลแล้วก็เบิร์นข้างบ้านน้องรอบบ้านน้องเราพยายามพยายามเพื่อจะสัมผัส กับจิตน้องวิญญาณน้องได้ อย่างที่เห็นนะครับ

อันนี้ขนาดผมยังไม่ได้พูดอะไร

แค่ผมเข้าไปเล็กน้อย
อะไรอะ

ผมแค่กระซิบนักข่าวเฉย

ร่างทรงหมอดูมาเยอะทำไมคุณไม่ร้อนตัวบ้างอะ

แต่หมอปลาเขาบอกไว้แล้วแหละว่ายังไงขอให้ตำรวจเขาถลงแถลงอะไร
เขาเรื่องคนร้ายก่อนแล้วกันเดี๋ยวเขาจะบอกนะครับ
ส่วนประเด็นที่มีพระรูปหนึ่งที่มาจากเชียงรายนะ
มาสำรวจพื้นที่แล้วก็บอกว่าน้องชมพู่เนี่ย
เสียชีวิตจากการถูกไฟช็อตแล้วก็เอาศพไปทิ้งที่ภูเหล็กไฟ
เรื่องนี้หมอปลาบอกว่าไม่ใช่แน่นอน
ไม่ต้องไปแบบพิสูจน์อะไรตามหลักของหมอปลาหรอก
หมอปลาบอกว่าศพน้องเนี่ยเจอสิบสี่พฤษภาคม
น้องหายตัวจากบ้านไปสิบเอ็ดพฤษภาคม
ถ้าไปเพราะว่าวันนั้นถูกไฟช็อตไฟดูดจนเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
แล้วศพเอาไปทิ้งไว้สี่คืนเนี่ย

ตอนเจอศพพิสูจน์หลักฐานถ้าตามข่าว

เด็กน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณแปดถึงสิบเอ็ดชั่วโมง

เด็กจะถูกไฟดูดเสียชีวิตสิบเอ็ดพฤษภาคม
แล้วมีคนเอาศพไปทิ้งเอาไว้ที่ภูเหล็กไฟ

ศพน้องเจอวันที่สิบสี่
จริงไหมแต่น้องหายตั้งแต่สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ถ้าน้องตายคือไฟช็อตมันต้องตามวันที่สิบเอ็ด สี่
คืนเนี่ย ศพต้องเน่าฮะ
เพราะว่าตอนที่ไปเจอศพซึ่งหมอก็บอกว่า
ตายของน้องระหว่างแปดถึงสิบเอ็ดชั่วโมง
ก็น้องเพิ่งตายอะเพิ่งตายถ้าเราตามหลักก็น่าจะเป็น

เจ้าหน้าที่ชุดแรกพลาดนะครับที่ผมพูดวันนั้น
พลาดเพราะหลักฐานสำคัญ
ที่ไม่ขึงอะเอาออกขึงแป๊บเดียว
นี่คือเราพลาดตรงนั้นนะครับพอเราพลาดตรงนั้นปั๊บ
ทีนี้มันจะทำอะไรได้มากเพราะสิ่งสำคัญคือจุดบริเวณที่ศพน้องตายมันอยู่ตรงนั้นนะครับ
แล้ววันนั้นที่ผมขึ้นไปมันมีทั้งกลับบานมีทั้งของเส้นไหว้เต็มหมดแล้วอะ
ใครก็เดินเหยียบย่ำแล้วจะไปหาหลักฐานอะไรครับเลยมันทำให้คดีนี้มันซับซ้อน
ทีนี้คำถามที่ว่าเอาแล้วเมื่อไหร่จะจับคนร้ายได้นะฮะเรื่องนี้เป็นคำถามที่โอ้โหทุกคนถามกันทุกวัน
คดีน้องชมพู่เนี่ยนะฮะหมอปลาบอกว่าตัวเองก็ไม่สามารถตอบได้เหมือนกัน
เพราะว่าหมอปลาคือมือปราบสัมภเวษีสัมผัสได้แค่วิญญาณ
ไม่ได้เป็นหมอดูจะได้รู้วันเวลาที่ตำรวจจะออกหมายจับคนร้ายได้
แต่หมอปลาก็มั่นใจในการทำงานของตำรวจนะครับเชื่อว่าจะสามารถสืบสวนสอบสวน
จนสามารถหาหลักฐานมัดตัวคนร้ายได้อย่างแน่นอน
หมอปลาก็ยังฝากกำลังใจไปถึงคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่นะครับ
ว่าขอให้เชื่อมั่นว่าสุดท้ายแล้วคนร้ายจะถูกจับได้โดยเร็วที่สุด
แล้วก็ฝากให้กำลังใจไปถึงลุงพลด้วยนะลุงเขยของน้องชมพู่
เพราะหมอปลาบอกว่าเชื่อว่ายังไงลุงพลก็ไม่ใช่คนร้ายในคดีนี้อย่างแน่นอน
สู้ผม เป็นกำลังใจให้ลุงพลและผมอยู่ข้างลุงพล แสดงว่าเรามั่นใจว่าลุงพลไม่ใช่หนึ่งในผู้ต้องสงสัย ลุงพลซื่อมาก ซื่อซื่อจนเซ่อ ซื่อจน เกือบโดนออกหมายจับอะตอนที่ปีกระแสที่แรกอะเพราะทุกคนคิดว่าลุงลุงพลทั้งนั้นอะแต่พอผมได้ไปสัมผัสลุงพลอะ มันไม่ใช่ นะ เหมือนเป็นตัวล่อ ให้กับใครบางคนแค่นั้นอะ
บอกไปสัมผัสลุงพลมาแล้วมันไม่ใช่
นี่ฮะหมอปลามือปราบสัมภเวษีบอกว่าเดี๋ยวจะขอกลับไปยังพื้นที่บ้านกกอกอีกสักครั้งหนึ่ง
ถ้าไปในครั้งนี้เนี่ยอาจจะสัมผัสอะไรบางอย่างเพิ่มเติมก็ได้

ไทยรัฐทีวีได้เจอหมอปลาแน่นอนฮะหมอปลาบอกไม่ต้องห่วง
คุณผู้ชมคะมีประเด็นนึงค่ะที่พ่อแม่ของน้องชมพู่บอกว่าอยากจะขอชี้แจงหน่อย
เพราะว่าถูกกล่าวหาในลักษณะที่ว่า
หากินกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ลูกสาว
เพราะว่ามีคนบริจาคไปช่วยเหลือครอบครัวของน้องชมพู่เป็นหลักล้าน
มีกระแสข่าวบอกว่าสองล้านบาทบ้าง
บ้างก็บอกว่าสามสิบล้านบาทบ้างโอ้โห
คือเมื่อวานนี้คุณแม่ของน้องชมพู่ถึงขั้นที่เดินเข้าไปในบ้าน
สมุดบัญชีธนาคาร ทั้งหมดที่มีมาให้กับนักข่าวของเราดู ข้าเชื่อ มั่น
เปิดให้ดูเลยว่าเนี่ยสมุดบัญชีทั้งหมดที่มี
มีเงินอยู่เท่านี้จริงประมาณแสนนึงแสนนิด
วันนี้แม่บอกว่าเอาให้ชัวร์ให้เห็นกันชัด
เดี๋ยวจะหาว่าสมุดบัญชีไม่อัปเดต
นี่คือเมื่อวานค่ะบอกว่าแม่มีทั้งหมดเนี่ยสมุดบัญชีที่มี
เอามาให้นฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเราดู
แม่บอกว่าเพื่อความมั่นใจเพื่อความชัวร์ว่าแม่ไม่ได้หากินกับลูก

ใช่เดี๋ยวปรับสมุดบัญชีแบบอัปเดตเลย

ไปที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตรหรือธกสนะคะ

ไปที่ธนาคารนะคะเพราะว่ายังไม่ได้ปรับสมุดบัญชี

แล้วกลายเป็นมีข่าวลือว่าคนบริจาคเยอะหลักล้านสองล้านบาทบ้างสามสิบ ล้านบาท บ้าง ค่ะ ใช่
ปรับสมุดเรียบร้อยยื่นให้นาริสดูเลยค่ะ
รับว่าส่วนหนึ่งเป็นเงินบริจาคที่คนช่วยเหลือ
ค่าทำศพค่ะและการจัดงานศพให้น้องชมพู่ค่ะ
รวมไปถึงเป็นเงินจากหน่วยงานต่าง
นาริสก็เลยถามแม่ของน้องชมพู่
บอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยมีการโพสต์เปิดบัญชีขอรับบริจาค
เกี่ยวกับเรื่องของน้องชมพู่ไหมแม่ยืนยันเลยว่าไม่เคยจริง
ไม่เคยโพสต์ขอรับบริจาคอะไรเลย
แต่เคยมีกรณีพี่น้องญาติญาติแม่โพสต์เลขบัญชี
เพื่อให้ญาติที่อยู่ต่างจังหวัดที่อยากจะโอนเงินช่วยเหลือ
ค่าทำศพหรือว่าพิธีศพของน้องชมพู่
โอนมาเป็นการช่วยเหลือกันในเครือญาติ
ไม่ได้มีการโพสต์เพื่อขอรับบริจาคจากใครทั้งนั้นค่ะ
แม่ยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้ที่แม่จะมาหากินกับการเสียชีวิตของลูกสาวแบบนี้
อย่างพี่สาวพ่อก็ยังโทรมาถามเลยว่าแกได้เงินสามสิบล้านเชียวเหรอ
เขาก็ไม่รู้อย่างแม่เคยพูดกับชาวบ้านว่าแม่มีแค่นี้นะ
เขาก็ยังว่าแม่ให้ดูบัญชีแล้วแต่บัญชีพ่อล่ะ
พ่อไม่มีหรอกค่ะพ่อมีแค่บัญชีหนี้ออมสินที่
ว่ามีสองล้านนะแม่ดูแล้วมันได้สี่หมื่นค่ะ
นี่นะคะแม่ก็ยืนยันชัดเจนแบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวก็เลยถามแม่เพิ่มเติมว่าสี่สิบสองวันแล้วอะค่ะ

แม่ยังมีความหวังอยู่ไหมหรือหมดหวังไปแล้ว
หรือยังไงได้คุยกับตำรวจบ้างไหมตำรวจว่ายังไงบ้าง

และคิดว่าตำรวจน่าจะจับคนร้ายได้เพราะตำรวจบอกแม่ว่า
ทนไปก่อนอีกไม่นานเกินรอยังไงพวกผมก็ไม่ถอย
นี่คือสิ่งที่ตำรวจบอกกับแม่และพ่อของน้องชมพู่นะคะ
ทางครอบครัวเลยมีความหวังค่ะว่าจะจับคนร้ายได้แน่นอน
แม่ก็คิดว่าสี่สิบสองวันนี้มันก็นานแล้วนะ
แม่คิดว่ามันก็อาจจะใกล้แล้วก็ได้

ก็มีบอกแม่ว่ามันไม่นานหรอกนะอดทนไปก่อนนะแม่ต้องทน
คือถ้านับวันที่น้องหายตัวไปตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ยสี่สิบสองวัน

แต่เป็นสี่สิบห้าวันหลังพบศพนะฮะซึ่งพบศพน้องชมพู่คือสิบสี่พฤษภาคม

ทีนี้ช่วงเวลานี้มันก็มีหลายคนที่ตกเป็นผู้ที่ถูกจับตามองว่าจะเป็นคนร้ายหรือเปล่านะฮะ
ถูกเรียกไปสอบปากคำก็หลายครั้งบางคนก็ถูกเรียกว่าเป็นผู้ต้องสงสัยเขาบอกว่าเขาก็อึดอัดใช่ไหมฮะ
แต่มีอยู่คนนึงนะครับทุกผู้ชมครับชื่อว่าในกิ้งในกิ้งนี่คือน้องชายของคุณพ่อน้องชมพู่
นี่ฮะคนนี้คือคุณพ่อน้องชมพู่นะฮะในกิ้งนี่เป็นน้องชายของนายอนามัยวงศรีชานะฮะเป็นน้าน้องชมพู่
ก่อนหน้านี้ก็เคยถูกมองว่าเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยนะฮะเพราะว่าเขามีเรื่องของคดียาเสพติดอยู่
แล้วก็ถูกตำรวจเนี่ยควบคุมตัวไปตั้งแต่แรกเพราะว่ามีคดียาเสพติด
แล้วก็แจ้งข้อหาดำเนินคดียาเสพติดไปเลยควบคู่กับการสอบปากคำเรื่องคดีของน้องชมพู่
ตอนนี้หลายคนก็เลยมองว่าเออสุดท้ายแล้วถ้าจับใครไม่ได้เนี่ย กิ้งจะตกเป็นแพ้ไหม
แม่ของน้องชมพู่นะครับในฐานะพี่สะพ้ายของในกิ้ง มองว่าไม่น่าจะเป็นไปได้
แล้วก็ไม่เชื่อด้วยว่าในกิ้งจะมีส่วนฆ่าน้องชมพู่ที่เป็นหลานสาวนะฮะ
เนื่องจากครั้งสุดท้ายที่เจอกันตอนนั้นในกิ้งได้มาหา นางทองสินวงศรีชา
ก็คือยายจกที่เป็นแม่สามีของเธอแล้วก็เป็นแม่ของในกิ้งนะฮะ
ที่บ้านของน้องชมพู่มาขอเงินนางทองสินสองร้อยบาท
หลังจากนั้นก็ไม่เจอกันอีกเลย
แม่ของน้องชมพู่ยืนยันว่าไม่มีปัญหาทะเลาะอะไรกับในกิ้งด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นคิดว่าในกิ้งไม่ใช่คนร้ายแน่นอน
เช่นเดียวกับพ่อของน้องชมพู่พี่ชายแท้ของในกิ้งนะครับ
ที่บอกกับเราว่าตัวเองในฐานะพี่ชายคนโตนะ
กิ้งเนี่ยเป็นน้องชายอายุสิบแปดพ่อน้องชมพู่นี่สี่สิบกว่าแล้วนะครับ
ประมาณใกล้สี่สิบนะสามสิบแปดห่างกันยี่สิบปีนะครับ
พ่อน้องชมพู่ยืนยันว่าในกิ้งน้องชายเนี่ยเป็นคนไม่สู้คนนะฮะ
แล้วก็เชื่อฟังคำสั่งของพี่มาตลอดมีทะเลาะกันบ้าง
แต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นการถึงขั้นทำให้โกรธแค้น
แล้วมาลงกับลูกสาวของตัวเองได้

เพราะว่าน้องชายผมก็รักหลานอยู่นะ
น้องจะผมบ่นผมด่าน้องจะไม่ตอบกลับเลยนะ

สามสิบแปด สามสิบเจ็ด

นี่เป็นหนึ่งเหตุผลที่พ่อมั่นใจว่าน้องอาจจะไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้นหรอก

ครั้งสุดท้ายที่มันมาที่บ้านเราคือเดือนพฤศจิกาเกี่ยวข้าวปีที่แล้วค่ะน่าจะหกสองนะ

มาขอเงินย่าค่ะเพราะว่าย่ามานอนที่บ้านเรามันก็ตามมาขอเงินแม่น่ะ

สองร้อยค่ะให้ไปร้อยเดียวมันก็ไม่ไปแต่มันไม่เถียงแล้วนะ
พ่อเขาก็ด่าน้องนั่นแหละแต่มันไม่ยอมเถียงนะ

ก็ได้จนสองร้อยแล้วมันก็กลับแม่ไม่เคย

พ่อก็มีดุบ้างค่ะแต่

แม่คิดว่าคนที่รู้พฤติกรรมพ่อกับแม่แล้วก็น้าตายน้าเสริมว่า
ออกจากบ้านนี้เขาต้องกลับมาเวลาไหน

อืมก็ขอต่อเนื่องที่เรื่องของในกิ้งเลยนะคะ

ทีมข่าวไปคุยกับแม่ของในกิ้งนะคะ
คือแม่เล่าให้ฟังว่าในกิ้งลูกชายเนี่ย
ถูกตำรวจควบคุมตัวไปตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤษภาคม
แต่เป็นการควบคุมตัวในข้อหาคดียาเสพติดและอาวุธปืน

แต่ว่าสิบสี่พฤษภาคมคือวันที่พบศพน้องชมพู่
ตำรวจก็เลยสอบปากคำในกิ้งเพิ่มเติม
เกี่ยวกับเรื่องของคดีน้องชมพู่ไปด้วย

แต่ตอนนี้ในกิ้งก็ยังอยู่กับทางที่การควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่
เพราะว่ามีคดียาเสพติดกับคดีอาวุธปืน
แม่ก็เลยบอกว่าตั้งแต่สิบห้าพฤษภาคมจนถึงวันนี้คือไม่ได้เจอลูกเลยนะคะ
แม่บอกเป็นห่วงคิดถึงอยากไปเยี่ยมอยากเห็นหน้า
แต่แม่ไม่รู้ว่าในกิ้งลูกชายถูกควบคุมตัวไว้ที่ไหนค่ะ เพิ่นว่าอั่นถามแม่สิส่งไปไสเพิ่นละเว้าสิส่งไปอนามัยอยู่บ้านบ่
หรือสิส่งไปค่ายทหารแม่เลยเลือกเอาไปค่ายทหารแม่ว่า ทำไมทำไมตอนนั้นเราถึงได้เลือกเป็นค่ายทหารแทนที่จะเป็นอนามัยซึ่งอนามัยมันอยู่ใกล้บ้าน บ่จะให้มันมา
คิดถึงก็อดเอาค่ะ คิดถึงค่ะ คิดถึงลงมือก็ร้องไห้เดียว
คิดถึงลูกมาจังมองลูกอยู่นะล่ะ
ค่ะไม่ได้เกี่ยวค่ะ

แล้วก็ไปสวนมาแล้วมาเฮือนไปเล่นน้ำมู
ไม่ได้ไปออกนอกบ้านไปใส่นะ
นี่นะคะคุณแม่ทองสินวงศรีชา
คุณแม่ก็บอกว่าในกิ้งเนี่ยไม่เคยทะเลาะ
ไม่เคยมีปากเสียงรุนแรงกับนายอนามัย
ผู้เป็นพี่ชายนายอนามัยก็คือพ่อของน้องชมพู่นะคะ
แล้วตัวในกิ้งจะไปบ้านกกอกก็ต่อเมื่อแม่ไปด้วยเท่านั้น
เพราะในกิ้งจะตามไปขอเงินแม่
ไม่ได้ขอเงินจากพ่อของน้องชมพู่นะ
แล้วล่าสุดที่ในกิ้งไปบ้านกกอกก็คือเมื่อปลายปีที่แล้ว
ปกติในกิ้งจะไม่ไปบ้านพ่อของน้องชมพู่อยู่แล้วอะค่ะ
จะไปก็ต่อเมื่อแม่ไปถึงจะไปในพื้นที่
อย่างที่คุณแม่บอกนะก็เหมือนกับที่คุณแม่น้องชมพู่บอก
แม่ในกิ้งก็บอกเหมือนกันก็คือไปครั้งสุดท้ายก็ไปขอสตางค์ ใช่
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา
อยู่ในพื้นที่บ้านกอกนะฮะได้ไปคุยกับเด็กแก๊งจำปา
แก๊งต้นจำป่าเนี่ยฮะหรือว่าแก๊งจำป่านะฮะคือเด็กเด็กกลุ่มนี้เนี่ย
เขาจะเป็นเด็กในหมู่บ้านที่รู้จักกันในนามแก๊งจำปาเพราะว่า
ชอบมาเล่นใต้ต้นจำปาปีนต้นจำปาเล่นต้นจำปาต้นนี้เป็นจำปาต้นใหญ่
อยู่ใกล้ใกล้บ้านน้องชมพู่นะฮะน้องน้องกลุ่มนี้เนี่ย
เมื่อสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ยวันนั้นก็ได้ยิน แล้วก็ได้ออกเดินตามหาน้องชมพู่ด้วยนะครับ
แล้วเขาก็นั่งกันอยู่แถวบ้านน้องชมพู่ตรงจุดนี้นะฮะ
พอรู้จากน้องสดิ้งพี่สาวน้องชมพู่ว่าชมพู่หายตัวไปเนี่ยก็ช่วยกันออกตามหาเลย
เรียกว่าถ้าจะถามว่าใครคนแรกที่ออกตามหาน้องชมพู่นอกจากน้องสดิ้งพี่สาวแล้วเนี่ย
ก็คือแก๊งต้นจำปานี่แหละแก๊งจำปานี่แหละนี่นะฮะ
วันนี้ติก็เลยเอาไปคุยด้วยหน่อยไปถามน้องหน่อยวันนั้นเห็นอะไรยังไงบ้าง
แล้วไปตามหากันแบบไหนอะไรยังไงบ้างนี่ฮะน้องน้องบอกว่า
เช้าสิบเอ็ดพฤษภาคมวันเกิดเหตุเนี่ยมาเล่นกันอยู่ที่ต้นจำปาห่างจากบ้านน้องชมพู่
อยู่บนแคร่หน้าบ้าน ใส่เสื้อกล้ามสีขาวกางเกงบอลสีแดงเป็นกางเกงขาสั้นนะฮะ
แล้วก็มีสดิ้งพี่สาวน้องชมพู่นะครับนอนเล่นมือถืออยู่ใกล้กัน
แก๊งต้นจำปาบอกนี่ก็คล้ายกับสิ่งที่เราได้ยินมาตลอด
ส่วนช่างวากับช่างโด่งนะครับตอนนั้นสายไม้อยู่ใกล้บ้านของในแอ๋ม
แล้วพวกเธอก็เล่นกันตามปกติช่างวาช่างโด่งก็ทำไม้อยู่ในระแวกพื้นที่นั่นแหละนะครับ
เด็กแก๊งจำปาบอกว่า จากนั้นเนี่ยจำเวลาไม่ได้ว่ากี่โมงแน่ชัดนะนะ
สดิ้งพี่สาวของชมพู่เนี่ยก็เดินมาถามว่าเห็นน้องชมพู่ไหม
เด็กบอกไม่เห็น แต่ก็ช่วยกันตามหานะ
เพราะรู้ว่าเออน้องชมพู่หายจริงนะช่วยสดิ้งออกตามหาตามบ้านต่าง
เดินไปที่บ้านลุงพลด้วย แล้วก็กลับมาที่บ้านน้องชมพู่ด้วยนะครับ
คือเด็กบอกว่าตอนนั้นก็เป็นเวลาสักประมาณเก้าโมงสิบนาทีมั้ง
ทีมข่าวก็ถามว่าแล้วทำไมจำเวลาได้น้องบอกว่าก็ดูเวลาจากในโทรศัพท์มือถือ

เห็นตอน น้องนั่งเล่นอยู่แค่ค่ะ

อยู่แค่ด้วยกัน
แล้วจากนั้นหนูเห็นว่าน้องชมพู่ได้เดินออกมาเล่นอะไรไหม

ไม่เห็นแบบได้มาตักดงตักดินอะไร
ไม่เห็นค่ะตอนที่น้องชมพู่เดินไปต้นมะม่วงหนูยังไม่เห็นเลยค่ะ

แล้วหนูเห็นว่ารถแบ็คโฮตอนนั้นหนูเห็นรถแบ็คโฮไหม?

ไม่เห็นรถแบ็คโฮลอยู่บริเวณหน้าบ้านเลยใช่ไหม ไม่เห็น

ตอนหนูอยู่บ้านหนูก็เห็นเขาเดินกับพี่สาวเขา
พี่สาวเขาก็ยังชุดเดิมป่ะ

ตอนที่นั่งเดินเข้าไปหาพี่ดิ้ง เดินเสร็จแล้วเข้าไปหาพี่ดิ้งก็เก้าโมงสิบนาทีแล้ว

เดินตามหาน้องชมพู่แล้วค่ะแต่แล้วก็มีคนมาเยอะแล้วก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
แล้วไปนั่งอยู่แค่บ้านพี่ดิ้งค่ะแล้วเปิดโทรศัพท์มาดูก็เก้าโมงสิบนาที

เขามาบอกไหมว่าตอนนั้นเขามาบอกกับหนูกันว่าไงพี่สดิ้ง
พี่ซันนี่เขามาบอกหนูว่าไงจ๊ะ

มันบอกไม่เห็นแล้วหนูก็บอกว่าเดี๋ยวไปหาช่วย

กับคนคนอื่นที่มาหามาหาด้วยกัน

มีคนถามว่าน้องใส่เสื้ออะไร

ไม่มีรุ่น

เห่าไหม หึ

ไม่รู้ค่ะ

แต่ว่าเด็กแก๊งจำปาบอกว่าตอนที่พี่ดิ้งมาหาแล้วก็ช่วยกันเดินตามหาเนี่ย
ก็ประมาณเก้าโมงสิบนาที ค่ะดังนั้นช่วงเวลาก็ดูไม่ค่อยไม่ตรงกัน
ไม่ค่อยสอดคล้อง อ่าแต่ที่สุดแล้วเนี่ยผมว่าช่วงเวลาต่างมันคงชัดอยู่ทางตำรวจนั่นแหละ
เพราะว่าตำรวจก็เรียกไปสอบปากคำโอ้โหแทบหมดหมู่บ้านอยู่แล้วอะ
ทุกฝ่ายเลยฮะเพียงแต่ว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย
แต่ละฝ่ายที่ให้กันมาเราก็ไม่รู้อันไหนที่เป็นข้อมูลเวลาที่แน่ชัดหรือไม่อย่างไรนะครับ
มันอาจจะคลาดเคลื่อนกันได้ ทีนี้เพื่อคลายข้อสงสัยนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณกิติศักดิ์ก็อยากจะทราบช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไปตกลงมันเป็นเวลาเท่าไหร่ยังไงกันแน่
เพราะเด็กแก๊งจำปาบอกว่าหลังจากที่น้องสดิ้งมาบอกว่าชมพู่หายตัวไปแล้วช่วยกันเดินตามหาน้องชมพู่ทันทีเนี่ย
แล้วก็ใช้เวลานานพอสมควรเนี่ยมันเป็นเวลาประมาณเก้านาฬิกาสิบนาที
ก็เลยให้น้องช่วยจำลองเหตุการณ์เสมือนจริงในการเดินหาน้องชมพู่ในวันนั้นหน่อย
แล้วจับเวลาไปด้วยนะครับ น้องๆก็พาคุณกิติศักดิ์ไปฮะเดินลัดเลาะไปตามบ้านเรือนของชาวบ้าน
เข้าซอยโน้นทะลุซอยนี้ ไปถึงถนนหน้าหมู่บ้านนะไปถามชาวบ้านว่าเห็นน้องชมพู่ไหม
แล้วถึงเดินไปถึงบ้านลุงพล ก่อนจะเดินกลับมาที่ต้นจำปาที่เล่นกันอยู่ตอนแรก
แล้วก็เดินตามหาน้องชมพู่ไปตามซอยในหมู่บ้านอีก
พอเดินไปถึงบริเวณหน้าบ้านผู้ใหญ่บ้าน ก็เดินวกกลับมาผ่านหน้าปากซอยแล้วเข้ามาทางบ้านน้องชมพู่
แล้วเดินต่อไปอีกไปเลี้ยวเข้าซอยไปที่ฟาร์มเลี้ยงหนูเป็นฟาร์มเลี้ยงหนูเก่าของพ่อน้องชมพู่
ตะโกนเรียกหาน้องชมพู่กันอยู่ตรงนี้อีกประมาณห้านาทีครึ่งนะ
นี่เด็กเขาจำได้เขาบอกหนูไปอย่างนี้อย่างนี้เลยนะพี่ตินี่ฮะติก็ไปด้วยนะครับแต่สุดท้ายเดินเนี่ยฮะเป็นพื้นที่แบบเนี้ย
ชมพู่ ชมพู่
ชมพู่ ชมพู่ ผู้ ชมพู่ ผู้ ชมพู่ นี่ฮะ เด็กๆบอกว่านี่วันนั้นหนูเดินแล้วตะโกนแบบนี้เลย
ค่ะ นี่เป็นน่าจะเป็นกลุ่มคนแรกแรกแล้วนะฮะในในหมู่บ้านที่ตามหาน้องชมพู่อะ
เพราะพอสดิ้งวิ่งมาก็เจอแก๊งนี้ที่ต้นจำปาเลยค่ะแล้วเดินตามหากันเนี่ยนะฮะ
เด็กเด็กแก๊งต้นจำปาเนี่ยออกเดินตามหาในหมู่บ้านนะครับหลังจากนั้น
ชาวบ้านก็เริ่มทราบข่าวแล้วว่าน้องชมพู่หายตัวไปแล้วก็มากันมากขึ้นมากันหลายคนขึ้นแล้ว
จากการที่คุณกิติศักดิ์ทดลองเดินจับเวลาเสมือนจริงกับเด็กเลยนะฮะ
ไปจุดนั้นซอยนี้เนี่ยฮะไปตามจุดต่างเนี่ยใช้เวลาอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงเนี่ย
ก็เลยเอ๊ะ ถ้าเกิดเด็กมาดูจุดเวลาสุดท้ายแล้วคือเก้านาฬิกาสิบนาที
ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงถ้าถอยหลังไป แสดงว่าชมพู่ก็ต้องหายไปตั้งแต่เวลาแปดโมงกว่าหรือเปล่า
ถ้าตามเวลาที่เรายึดตรงนี้นะ เวลาที่เป็นเวลาจริงที่ตำรวจเขาได้ข้อมูลอาจจะไม่ใช่ก็ได้
แต่จากที่เราได้จากเด็กแก๊งต้นจำปาวันนี้เนี่ยบอกว่าเดินเดินเดินจนไปสุดท้ายเก้านาฬิกาสิบนาที
ติถามว่าแล้วรู้ได้ยังไงบอกดูจากโทรศัพท์มือถือ ถ้าย้อนหลังไปตามช่วงเวลาก็คือ ก็ต้องแปดโมงกว่า
ตอนที่น้องสดิ้งรู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไป เออช่วงเวลามันยังไงกันแน่นะครับ
ถามน้องสดิ้งดีกว่านะน้องสดิ้งเนี่ยบอกว่าวันที่น้องชมพู่หายไปเนี่ย
วันนั้นเนี่ยสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับ ตอนเช้าพ่อแม่แล้วก็ตัวเองกับน้องสาวก็กินข้าวเช้ากันเสร็จ
แล้วพ่อกับแม่ออกไปทำงานตอนเจ็ดโมงครึ่งน้องสดิ้งกับน้องชมพู่ก็อยู่บ้านกันสองคน
แล้วน้องก็บอกว่าจะไปเล่นตรงใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านน้าตาย
จากนั้นน้องสดิ้งก็มารู้ตัวอีกทีก็คือมองไม่เห็นน้องสาวแล้วก็เดินไปดูนะครับ
ไปดูที่ป่ามันสำปะหลังแล้วก็ไปที่ต้นจำป่าก็ไปถามเพื่อนเด็กแถวนั้นว่าเห็นน้องชมพู่ไหม
จากนั้นก็ช่วยกันเดินตามหาไปตามบ้านต่างซอยต่างแล้วก็เดินไปถึงบ้านลุงพล
แล้วก็ย้อนกลับมาที่บ้านตัวเองขณะที่น้องชมพู่หายตัวไปนะครับ
สดิ้งยืนยันว่าไม่ได้ยินเสียงสุนัขตัวไหนเห่าเลยนะฮะ
ไม่มีรถคันไหนขี่หรือว่าขับเข้ามาให้ได้ยินเลย
ได้ยินแต่เสียงช่างใส่ไม้ ก็คือช่างโด่งช่างวาเขาทำงานไม้อยู่ใกล้บ้าน
แล้วก็เวลาที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ยคิดว่าน่าจะสักประมาณเก้าโมง
ที่แม่จะกลับมาถึงบ้านประมาณสิบโมงกว่า
เราก็ถามว่าเอาแล้วตอนแรกที่น้องหายตัวไปเนี่ย
คิดว่าน้องไปไหนคิดว่าน้องหายไปไหนนะฮะ
ตรงนี้ฮะเขาใส่ไม้กันนะครับใกล้บ้าน
สดิ้งบอกว่าคิดว่าคงมีคนพาน้องไป
แล้วก็อาจจะเอาไปทิ้งหรือเอาไปฆ่า
อาจจะเป็นเพื่อนที่มาพาน้องไปเดินเล่น
ไม่คิดว่าน้องจะหลงป่าอยู่แถวบ้าน
ถ้าเดินไปหนูก็ต้องเห็นพวกเด็กน้องเขาก็ต้องเห็น
เพราะว่ามันไปได้แค่ทางนี้ มันมาทางนี้ไม่ได้

น้องไม่เคยมาทางนี้เลย หรือว่าไปเล่นบ้านนู้นเลย

ไม่ค่ะมันก็ไม่มีเงินในโทรศัพท์
ก็จะมีแค่ในซิมทัวร์มันอะไรนะมันจะมีเน็ตอยู่ในตัว
ก็เลยเปิดใช้แมสเซ็นเจอร์ได้แต่ว่าโทรไม่ได้นะ

จะพิมพ์ข้อความที่ส่งได้ใช่ไหม ได้ค่ะ

แอปได้เล่นได้ทุกอย่างแต่โทรไม่ได้
ได้ค่ะส่งได้แค่ข้อความเฉพาะ Messenger
หลังจากที่ไปหาป้าแตนกับลุงพลมา
หนูก็มานั่งมานั่งพักว่าเดินแล้วมันเหนื่อย
ก็วิ่งมาก็มานั่งตรงแค่ อืม ว่าจะบอกแม่
หนูเดินไปหาป้าแตนกับลุงพลตอนกี่โมง
ตอนไปบอกให้ดำอะไรเสร็จแล้วก็เดินไปเลย

แต่ดูแน่แหละตอนแรกคือเก้าประมาณเก้าโมง
ตอนแรกเลยไม่ได้ดูค่ะแต่ว่าประมาณเพราะว่า
ตอนแม่มาก็สิบโมงกว่าแล้ว
สงสัยมันจะจำสับสนเพราะว่ามันก็ตกใจ
แต่เราดูในแอปล่าสุดไม่ได้เหรอลูกว่าเราดูตอนกี่โมง
เราเล่นอะไรอยู่นี่ไม่ขึ้นเวลา

น้องน่าจะมีคนพาไปหรือไม่ก็เอาไปทิ้งเอาไปฆ่า

ไม่ค่ะเพราะว่าน้องไม่เคยขึ้นไป

หรือว่าไปตกน้องตกน้ำหรอกคิดไหมลูก แต่หนูคิดว่า ไม่ค่ะ มีคนเอาไป ค่ะ หรือไม่ก็ มีเพื่อนพาไปเล่น อืม

สดิ้งเชื่อว่ายังไงต้องมีคนพาน้องไป

แต่ช่วงเวลาที่น้องสดิ้งบอกกับเราก็

เขาคงได้ข้อมูลเรื่องช่วงเวลาที่ชัดเจนไปแล้ว
ตกลงว่าใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไง

มีนัยยะสำคัญทางคดีมาก
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะเรามีประเด็นนึงที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจ

คือทีมข่าวของเราเนี่ยไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่บ้านกกตูม

ชาวบ้านในพื้นที่บ้านกกตูม
เขาก็ช่วยออกตามหาน้องชมพู่

สองพฤษภาคมสงสัยว่าเป็นเสียงน้องชมพู่หรือไม่
นี่ค่ะประเด็นนี้คือทีมข่าวไปคุยกับชาวบ้านกกตูมนะคะ
นางทังสินเชื้อคนแข็งและนางเนียมชัยโกรธ
ทั้งคู่เล่าให้ฟังว่าหลังน้องชมพู่หายไป
ชาวบ้านก็ช่วยกันตามหาตั้งแต่วันแรกเลยนะคะสิบเอ็ดพฤษภาคม

ชาวบ้านในหมู่บ้านกกอกก็มาเล่าต่อต่อกัน
ให้ชาวบ้านบ้านกกตูมฟังว่ามีในพราน
ในพื้นที่ขึ้นไปหาของป่าที่ภูเหล็กไฟตอนกลางคืน
แล้วได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ค่ะ
แล้วก็เอามาบอกข้อมูลกับชาวบ้านว่าสงสัยว่าเสียงเด็กที่ได้ยินเนี่ย
เป็นเสียงน้องชมพู่ที่หายตัวไปหรือเปล่า
พรานได้ยินเสียงเด็กร้องบนภูเหล็กไฟ
ก็คือคืนวันที่สิบสองพฤษภาคมนะคะ
น้องชมพู่หายตัวไปช่วงเช้าสิบเอ็ดพฤษภาคม
แต่ไม่รู้ว่าเสียงร้องคือเสียงใครนะคะ
คือชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะขึ้นไปหา
จุดที่ในพรานบอกว่าได้ยินเสียงเด็กร้องอะค่ะ
ขึ้นไปหาในวันถัดไปแต่ก็ไม่มีร่องรอยอะไรแล้ว
บอกว่าเขาไปเมื่อคืน ได้ยินเสียงเด็กร้องที่วังฮี
ที่ห้วยบางฮี แต่ว่าไม่รู้จุดนะ

ไม่ตีหน้ากระดานไปหาทางนั้นบ่ประสัน แล้วก็ไปล่ะเขาเจ้าก็
ตีหน้ากระดานไปแล้วถ้าขี่รถก็ขี่เจอร่องรอยอะไรไม่เจอละมั้ง
เขาจึงไม่พูดอะไร เนี่ยค่ะป้าทางศิลป์กับป้าเนียม
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าตั้งแต่วันแรกที่น้องชมพู่หายไป
ก็ไปช่วยกันตามหาแล้วก็เห็นว่าพ่อกับแม่ของน้องชมพู่
กระวนกระวายเพราะว่าลูกหายหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ซึ่งดูแล้วน่าเป็นห่วงมากเด็กเล็กเกินไปที่จะไปอยู่ที่ไหนก็ได้
วันรุ่งขึ้นตอนเช้าอะค่ะสิบสองพฤษภาคม
เมื่อคืนอะนอนหลับไหมแม่น้องชมพู่ตอบเลยว่านอนไม่หลับ
ไม่สบายใจ พอชาวบ้านกลับไปหมดแล้ว
ก็ยังขึ้นไปหาบนภูเหล็กไฟกันอีกรอบนะคะ
กลับลงมาเนี่ยเกือบสว่างนะคะคือช่วยกันตามหาอย่างเต็มที่มาก
แม่ก็เลยถามว่าเมื่อคืนนอนหลับไหมแม่ก็เลยว่าอย่างนี้
เขาก็บอกโอ๊ยนอนไม่หลับนอนไม่หลับแล้วไปหาน้องชมพู่หรือเปล่า
เขาบอกว่าไปขึ้นไป เพราะว่านอนอยู่บ้านก็นอนไม่หลับ
เขากินข้าว ตอน ตอนเย็นนะคะค่ำแล้วเขาขึ้นไปนะ
เพราะว่าชาวบ้านเขากลับหมดแล้วชาวบ้านเขากลับหมดแล้ว
เขาก็เขาก็นอนนอนยังไงก็นอนไม่หลับพ่อกับแม่เขานะ
อันนั้นแม่ก็ไม่ได้ถามเขาว่าไปกี่คน
ขึ้นไปแล้วไฟดับ แบตนะแบตที่ย่งทางนะ

คุณผู้ชมคะมีข้อมูลจากชาวบ้านบ้านกกตูมอีกคนนึงค่ะ
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าช่วงวันที่น้องชมพู่หายตัวไป
ตอนที่กำลังช่วยกันออกตามหาได้ยินเสียงเด็กร้องบริเวณภูเหล็กไฟ
จากปลายห้วยวังฮีห้วยวังฮีเนี่ยอยู่ใกล้กับบ้านกวนบุ่น
ตำบลจันเพ็ญอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะคะ
ห่างจากบ้านน้องชมพู่ก็หลายกิโลอะเนี่ยตามแผนผังนี้เลยนะคะ
แต่ถ้าวัดระยะทางจากบริเวณที่ได้ยินเสียงเด็กร้องไปจนถึงจุดที่พบศพ
ห่างกันเพียง หนึ่งจุดสามศูนย์ กิโลเมตรนะคะตามแผนผังเมื่อสักครู่
ก็คือกิโลกว่า เสียงร้องที่ชาวบ้านได้ยิน
เขาบอกว่าได้ยินช่วงวันที่สิบสองถึงสิบสามพฤษภาคมค่ะนี่ค่ะ
พื้นที่เส้นทางเป็นแบบนี้นะคะครับจุดที่ได้ยินเสียงเด็กร้อง
คือเขาก็ช่วยกันตามหาและพยายามไปตามที่มีคนบอกว่าได้ยินเสียงเด็กร้องจากจุดนั้นจุดนี้
เขาก็พยายามขึ้นไปหาแต่ก็ไม่เจอไงฮะสิบสองสิบสามพฤษภาคมเนี่ยไม่เจอ
ครับ จนสิบสี่พฤษภาคมนี่แหละเกณฑ์คนไปค้นหาบริเวณดังกล่าวอีกรอบหนึ่ง
เพราะว่าคนพูดถึงกันว่าได้ยินเสียงเด็กร้องจากตรงนี้หลายคนครับ
แล้วชาวบ้านเขายืนยันว่าได้ยินเสียงจริงน่าจะเป็นเสียงน้องชมพู่
แต่จากสภาพพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยนะคะก็ถือว่าง่ายต่อการขึ้นภูเหล็กไฟ
ไปถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่นะคะ
มันก็ได้ยินเขาเว้าเลยจะเข้านะจังแม้นผู้ใดเว้า
เสียงเด็กน้อยฮ้องทั้งปลายห้วยวังฮี

บ่สิบเอ็ดก็บ่บ่สิบสองก็สิบสาม

มื้อที่เขาพากันไปหาโตหลายๆเทื่อคนน่ะบ่

พากันไป ว่าได้ยินเสียงฮ้อง
ถ้าท่านผู้ชมจำได้เมื่อสองวันก่อนนะฮะเมื่อวันเสาร์นะฮะ
ระหว่างที่คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่อยู่ที่บ้านเนี่ย
มีโทรศัพท์มาหาอยู่สายหนึ่ง
เป็นโทรศัพท์มือถือของคุณแม่น้องชมพู่
แล้วปลายสายก็บอกว่าเป็นร่างทรงนาคน้อยนภาลัย
เธอไม่ยอมมานะเธออยู่ที่จังหวัดอื่น

จะบอกวิธีบอกคนร้ายบอกการจับบอกข้อมูลกับแม่

ก็นึกว่าเงียบหายไปแล้ว
วันนี้ระหว่างที่คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
เอาสมุดบัญชีธนาคารไปปรับเล่ม
ไปดูยอดเงินว่าตกลงมีเงินบริจาค
เข้ามาช่วยเหลือเท่าไหร่อะไรยังไงกันแน่
โทรมาห้าสายฮะตอนนั้นก็กำลังวุ่นอยู่

พอโทรมาสายที่ห้าสายสุดท้ายเนี่ย
คุณแม่ก็เลยรับสายปลายสายเป็นผู้หญิง
จำเสียงได้บอกว่าร่างทรงคนนี้ยื่นโทรศัพท์มือถือให้กับนฤทธิ์เลยฮะ
ผู้สื่อข่าวของเรานี่ครับ ซึ่ง พอเธอได้พูดได้คุยเนี่ย
เธอก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับบอกว่าเธอเป็นคนที่ รักษาคนด้วยพลังจิตมานานแล้ว
สั่งสมความดีมานาน ทำให้มีจิตสัมผัส
มีดวงวิญญาณขององค์เทพอยู่หลายองค์นะ ไม่ใช่แค่ไม่กี่องค์หลายสิบองค์เลยเธอบอก
มีอยู่ในตัวเธอแบบเยอะนะหลักเลยเนี่ยเธอเป็นร่างทรงของนาคน้อยนภาลัย
เป็นร่างทรงของนาคน้อยนภาพรด้วยเมื่อสองวันก่อนที่โทรมาเนี่ย
คือตั้งใจจะคุยกับแม่น้องชมพู่แล้วก็คุยกับตำรวจ
เพื่อจะบอกเบาะแสของคนที่ทำร้ายน้องชมพู่คนที่เป็นคนร้ายตัวจริง
ข้าพเจ้าทำได้จริงข้าพเจ้าจะขอให้แม่ปิด มันดวงจิตคนทั้งหมู่บ้าน แล้วก็ตำรวจโดนกันหมดเลยมนต์ดำหมดเลย
ข้าพเจ้าจะมียาให้แก้ อ๋อ คือ จะให้ทำพิธีขอขมา ข้าพเจ้าจะหมุนเลขให้ด้วย ข้าพเจ้าสื่อสารทางโทรศัพท์นี่แหละ
หมุนเลขทำไมฮะแม่ มันมีองค์หนึ่งอยู่หมุนเลข เลขท้ายเลขบนเลขล่างได้หมดเลย

ว่าเราจะให้จะให้คุณแม่เราสื่อสารไปอย่างนี้เนอะเรามีพลังจิตจริง
เราไม่เพราะว่าตอนนี้เราก็สู้กับพวกนี้อยู่พวกหมู่มารนี้มันเยอะ
เราจะเปิดเผยตัวจริงเลยไม่ได้จะให้นักข่าวเข้ามาเลยไม่ได้
ก็เหมือนกับว่า เราต้องรักษาคนในแถวบ้านเราก่อนให้เขารู้ว่าข้าพเจ้ามีองค์ นี่ฮะ ค่ะ
สองวันก่อนที่โทรมาก็บอกว่าคนร้ายมีสามคนแต่ละคนรูปร่างแบบนั้นรูปร่างแบบนี้
คุณพ่อคุณแม่ต้องไปเอาขันห้าเอาทูบกี่ดอกเทียนกี่ดอกมาทำพิธีแบบนั้นแบบนี้
แล้วท่องคาถาให้ฟังแล้วท่องตามเยอะแยะไปหมด
คุณผู้ชมสังเกตสีหน้าคุณแม่ของน้องชมพู่ดูก็แล้วกันค่ะ
คือวันนั้นก็สีหน้าอย่างนี้เนี่ยคือภาพวันเมื่อวันเสาร์อะ เมื่อวันเสาร์ที่โทรมาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่โอ้โหฟังอยู่เป็นชั่วโมงอะ

อืมคือวันนี้ครับเลยให้นาริสคุยแทนวันนี้
น้อยนภาลัยคือถามถามนู่นนี่นั่น
ร่างทรงนาคน้อยนภาลัยที่โทรมาเนี่ย

บอกไม่เชื่อก็อย่ามาลบหลู่ ตัวเธอเนี่ยมองเห็นทุกอย่างนะ
มองเห็นด้วยว่า ผู้สื่อข่าวเนี่ยนฤทธิ์เนี่ยกำลังอัดเสียงเธออยู่ใช่ไหม รู้ได้ยังไง ว่าเราเอาไมค์ ค่ะ
ไทยรัฐทีวีอัดเสียงเธออยู่ หรือจะดูตั้งแต่วันเสาร์ ค่ะ ก็เคยออกอากาศไปแล้วรอบ

สงสัยนี่บอกอัดเสียงอยู่ใช่ไหมนี่ฮะนาริสนี่แบบโอ้โหตกใจ
ค่ะ ขนลุกสู้เห็นได้ยังไงนะฮะนาริสก็เลยเอาอย่างนี้
ถ้าเกิดรู้จริงเห็นจริงเนี่ยท่านร่างทรงนาคน้อยนภาลัยเนี่ย
ถ้าเห็นทีมข่าวของเราจริงเนี่ยเราชูนิ้วอยู่ บอกมาหน่อยได้ไหม
ว่าชูอยู่กี่นิ้ว เอาอย่างนั้นเลยก็เห็นนี่ก็เห็นนี่ว่าอัดเสียงอยู่ใช่ไหมเนี่ย เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เลยถามเลยว่าเนี่ยเรากำลังชูนิ้วอะไรยังไงอยู่ เดี๋ยวท่านฟังนะฮะ
ถ้าเกิดแม่เห็นแม่บอกว่าถ้าแม่เห็นจริงเนี่ยแม่ต้องรู้สิว่าผมชูกี่นิ้ว
แม่ไม่ต้องบอกว่าผมจุดทูปเพราะแม่เห็นผมอยู่แล้วเนี่ย อันนี้
ผมไม่ได้ลบหลู่นะ แต่ผมอยากว่ารู้ว่าเออนี่คือนาคน้อยนภาลัยตัวจริง กี่นิ้วครับแม่ ก็เหมือนมันไม่ถือนั่นแหละ เหมือนจะเธอจะโดนของแล้วนะจ๊ะ ขอบนะ

แม่ ไอ้ที่น่าจะจริงใจใจกัน
เจตัดเจนะเดี๋ยวเจาะดันเจเจาะจงมันตีตัวนะเจ โดนแล้วเธอ โดนมนต์ดำ โดนอะไรฮะ โดนน้ำมันแล้ว
ใครโดนครับ คนที่พูดอยู่นี่แหละ ผมโดนน้ำมัน ผมยังไม่โดน ผมยังไม่โดนเลยนะแม่ นี่ ครับ อ้าวนฤทธิ์ขอบตาดำ
โดนน้ำมัน โดนของแล้ว
แต่ไม่ได้บอกว่าชูกี่นิ้ว พอนาริสถามว่าผมชูกี่นิ้ว ค่ะ
บอกว่าเธอโดนแล้วเธอลบหลู่ เธอโดนมนต์ดำแล้ว
ขอบตาดำเลยโดนมนต์ดำจนขอบตาดำ
โอ้โหนาริสเสียกำลังใจแย่บอกผมอดนอนครับทำข่าวนี่แหละเลยขอบตาดำ
นี่คุณนฤทธิ์ก็เลยถามต่อนะฮะ
บอกว่าเอ้า ถ้าเห็นจริงเนี่ยนะมี พลังจริงเห็นนู่นนี่นั่นจริงเนี่ย
บอกหน่อยได้ไหมตอนนี้ดวงวิญญาณน้องชมพู่เป็นยังไงบ้าง
ร่างทรงนาคน้อยนภาลัยไม่ยอมตอบนะครับ
แล้วก็หาว่าคุณนฤทธิเนี่ยลบหลู่เธออีกนะ
วันเสาร์เนี่ยนะวันนี้ถามอีกทีนึงไม่ยอมตอบ
บอกแต่ว่าคุณนฤทธิ์เนี่ยลบหลู่เธอ
ให้มาคุยกับนฤทธิบุญนิ่มแบบตัวต่อตัวนะฮะเดี๋ยวฟังนะฮะ

ให้ตำรวจทุกรายเพิ่นไปขอขมาทุกธรรมที่ไปรบกวนเจ้าผู้นั้น
ให้พันถือขันหา จุดธูป เก้าหลอกเทียนส่องให้กับน้อง
ทุกข์ให้เพิ่นจังสิมีบุญ ให้แม่ทำพิธีขอขมาเจ้าปู่
แท้ คัน
บ่ซั่นน้องก็บ่มีสิทธิ์มาหาแม่

จบยังครับแม่
ยัง ยังเหนื่อยอยู่ข้าพเจ้าจะสื่อทางนี้ให้แล้วก็จะสื่อให้คุณแม่
ทำพิธีอะไรต่างถ้าไม่ทำก็แล้วแต่นะ
ร่างทรงนาคน้อยนภาลัยบอกเหนื่อยร้องจนเหนื่อยนี่ค่ะ
เอาเป็นว่าเธอก็บอกว่าต้องถือขันห้าจุดทูบจุดเทียนแล้วกราบ
อะไรพวกนี้นะฮะถึงจะเจอคนร้ายจะทำไม่ทำก็แล้วแต่เนี่ยนะ
ดูคุณแม่น้องชมพู่นะเห็นไหม ใช่ไงดูสีหน้าคุณแม่ไง
คือคุณแม่คุณพ่อน้องชมพู่เขาไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วไง
แล้วเขาก็บอกมาตลอดนะคะว่าคือเข้าใจนะทุกคนที่เข้าหา
ในมุมให้กำลังใจแม่ขอบคุณแต่ในมุมที่พูดอะไรในลักษณะ
ที่มันไม่จริงหรือมาหลอกหรือมาโกหกมาบอกว่าวิญญาณน้อง
อย่างนั้นอย่างนี้คนเป็นพ่อเป็นแม่ไม่มีใครสบายใจหรอก
ใช่นะแต่ก็คุณแม่น้องชมพู่เขาจะรับสายตลอดนะ คือแม้ว่า ค่ะ
จะไม่ได้เชื่อแต่ก็ก็โทรมาก็พร้อมจะฟังอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหแม่
บอกวันหนึ่งสี่ห้าคนนะโทรมา ใช่ ใช่ก็เนี่ยดูสายนี้สิ เห็นไหมดีนะทั้งนั้น
โทรมาค่ะไม่รู้เน็ตหมดหรือยังโทรมาค่ามือถงมือถือ
เป็นยังไงร้องเพลงซะนานเลยแม่น้องชมพู่บอกว่าทุกวันนี้
นะครับมีร่างทรงโทรมาเยอะมากส่งจดหมายก็มีส่งข้อความ
ก็มีไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าก็เหนื่อยกับเรื่องพวกนี้
นะนอกจากนี้ยังพูดถึงกรณีที่ลุงพลกับป้าแตนนะที่เป็นพี่
สาวกับพี่เขยเนี่ยนะไปทำพิธีกับร่างทรงคนหนึ่งไปครั้ง
ยังพูดโจมตีมายังแม่ของน้องชมพู่แม่น้องชมพู่บอกว่าไม่อยากตอบโต้นะฮะ
เพราะว่ามันก็ต้องแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคน แต่ในใจลึกนะก็ไม่อยากให้ลุงพลกับป้าแตน
ไปหาร่างทรงคนนี้อีกแล้วไม่อยากให้ร่างทรงคนนี้มาทำเป็นเรียกดวงวิญญาณของลูกสาวไปเข้าร่าง
ซึ่งคนเป็นแม่ทุกคนไม่อยากมีใครเห็นแบบนั้นอยู่แล้วมั่นใจว่าร่างทรงที่ลุงพลกับป้าแตนไปหา
ไม่ใช่ดวงวิญญาณของน้องน้องชมพู่ลูกสาวอย่างแน่นอน ดูได้จากคำพูดที่ร่างทรงสื่อสารออกมา
แล้วบอกว่าเป็นน้องชมพู่ซึ่งยังไงมันก็ไม่ใช่แล้วก็ไม่จำเป็นด้วยที่ต้องไปหา
หรือไปทำอะไรแบบนั้นพร้อมกับขอให้ร่างทรงคนนี้อย่าเอาน้องชมพู่ไปหากินแบบนั้นอีก
แม่ก็ไม่อยากจะอะไรอะไม่อยากจะว่าเขาเท่าไหร่หรอกนะเพราะว่าร่างทรงคนนี้ชาวบ้านชาวช่องแถวนั้นเขาก็นับถือ
แล้วถ้าแม่จะเป็นคนเดียวที่ไม่เชื่อคิดดูสิมันจะเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกว่าน้องชมพู่เนี่ยมาทำเสียงเหมือนเลยนะ
จะบอกให้นะว่าลูกแม่ไม่ได้พูดภาษากลางทุกคำหรอกค่ะ
น้องจะพูดเวลาที่น้องเล่นเพิดเพลินแล้วก็หลงพูดไปด้วยความเป็นเด็กอะ

แม่ดูร่างทรงคนนั้นที่เป็นข่าวแล้ว กี่เปอร์เซ็นต์คือน้องชมพู่

ใครจะรู้จักลูกเท่าพ่อกับแม่คิดดูสิ

เท่า เท่าน้องใดแปลว่าพ่อเท่าของน้องนะเท่าน้องใด
แม่โกรธไหมพ่อโกรธไหมที่บางคนเอาเป็นร่างทรงแล้วมาหากินกับลูกตัวเองเนี่ยที่
ความจริงคือโกรธค่ะตอนนี้แม่เชื่อว่าน้องอาจจะเป็นวิญญาณ
หรือว่ามันก็คงจะใช่วิญญาณนั่นแหละตามความเชื่อของแม่นะ
แล้วทำไมถึงมาเรียกวิญญาณลูกแม่อยู่ได้ทำไมคุณไม่เรียกวิญญาณลูกคุณล่ะ
ไม่อยากจะพูดแรงๆแบบนี้เลยนะ จริงไหมล่ะ เรียกอยู่นั่นแหละ อืม มามามาสัมผัสมานู่นมานี่ เออใช่ เบื่อไหมแม่ ถ้ามีถ้าแม่ไปเรียกวิญญาณลูก
บ้างล่ะคุณจะโกรธไหมคิดดู นี่ฮะแม่ก็นักเลงเลยบอกร่างทรงทั้งหลายจำไว้นะ
ใครจะเข้าทรงอะไรบอกว่ามีน้องชมพู่ไปเข้าเนี่ย
ลูกสาวเขาเรียกใครต่อใครว่ายังไงบ้างค่ะคือแม่ของน้องชมพู่บอกมาตลอดนะคะไม่ใช่จะไปลบรูหรือว่าไปท้าทายอะไรแต่หลายหลายครั้งที่คุณแม่ด้วยความเป็นแม่ลูกอะค่ะเขารู้อยู่แล้วใครพูดถึงลูกตัวเองผิดถูกยังไงมาหลอกหรือเรื่องจริงเขาฟังออกแล้วเขาก็ฟังรู้ก็เลยบอกว่าอย่ามาหลอกลวงกันเลยนะคะแต่ที่แน่ก็ยัง
ลูกศิษย์ห้าคนไปที่บ้านพ่อกับแม่ของน้องชมพู่นะคะพระสุกัณฐ์ไม่ได้แสดงปฏิหารไม่ได้บอกว่านิมิตเห็นอะไรเกี่ยวกับน้องชมพู่นะคะแต่ว่าพระท่านบอกว่าเดินทางมาจากจังหวัดมหาสารคามมาให้กำลังใจจริงนำน้ำดื่มนำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมามอบให้พระสุกัณฑบอกว่าติดตามข่าวนี้ติดตามข่าวน้องชมพู่ทุกวันคือวันนี้จะไปจังหวัดบึงกาล
ให้กำลังใจ แล้วก็บอกกับพ่อแม่ของน้องชมพู่ว่าการที่น้องชมพู่เสียชีวิตเป็นเหตุที่ไม่ธรรมดาน่าจะมีคนทำให้เสียชีวิต วันหนึ่งตำรวจจับคนร้ายได้แน่นอนก็ถือว่าเป็นการหมดเคราะห์หมดกรรมของน้องต่อไปนี้ พ่อกับแม่และน้องสดิ้ง ก็เป็นคนที่อยู่ต่อก็ต้องเข้มแข็งทำใจยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นถึงแม้ว่ามันจะยากก็ตามทุกคนล้วนมีการเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา
ก็ให้พ่อแม่ของน้องชมพู่อย่าหวั่นไหวกับกระแสสังคมตอนนี้ที่อาจจะมีบางกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์แสดงความคิดเห็นบั่นทอนจิตใจขอให้อดทนมุ่งสร้างความดีถือว่าเป็นการทำบุญให้น้องชมพู่ค่ะ
เป็นขวัญเป็นกำลังใจ บุญบารมีของหลวงปู่ที่ท่าน บำเพ็ญในเพศสมณะมาก็เป็นอานิสงส์ให้พวกเราลูกศิษย์ลูกหาได้ อยู่ดีสุขสบายไปละเอาเอาเอาบุญที่เฮาสร้างนี่ละ ให้ได้ไปฮอดลูก

พระสุกัณได้หยิบเหรียญเป็นเหรียญของพระครูสุนทรสาธุกิจ
วัตติขมณีวันนะคะจากในย่ามแล้วก็มอบให้พ่อกับแม่ของน้องชมพู่และทีมข่าว
เพื่อความเป็นสิริมงคลช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้าย
มีแต่ความสุขความเจริญเข้ามาในชีวิตก่อนกลับก็กรวดน้ำให้กับน้องชมพู่
พระสุกัณไม่ได้แสดงปฏิหารไม่ได้บอกว่านิมิตเห็นอะไรเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่
ท่านบอกว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่กิจของสงฆ์พระสงฆ์ที่ดีไม่ควรที่จะอวดอุตริ
หรือต้องใช้วิธีการโยนประทัดขับไล่ผีหรือจะมาทำพิธีเรียกวิญญาณอะไรพวกนั้น
สิ่งที่ควรทำก็คือให้ยึดมั่นในความดีคนทำชั่วไม่มีใครรอดพ้นจากกฎแห่งกรรม
นายอำนวยเอกรักษาค่ะผู้ที่ติดตามมาด้วยนะคะ
ก็เป็นชาวจังหวัดบึงการบอกว่าดูข่าวน้องชมพู่ทุกวันนะคะ
ดูไทยรัฐนิวโชว์นี่แหละดูทุกวันลุ้นทุกวันเมื่อไหร่ตำรวจจะจับคนร้ายได้สักที
อยากให้ตำรวจช่วยเร่งมือหน่อยอยากรู้ว่าตอนจบของคดีนี้จะเป็นยังไง
สิ่งที่กลัวที่สุดคือกลัวว่าตำรวจจะจับคนร้ายไม่ได้
กลัวว่าจะมีคนมาเป็นแพ้แต่ก็อยากจะให้กำลังใจตำรวจและทีมข่าวทุกคนด้วยค่ะ
เป็นไปไม่ได้หรอกครับถ้าไปคนเดียวครับต้องมีคนที่อุ้มหรือจะบังคับไปยังไงก็ไม่รู้ครับ
ผมก็คิดอยาก ให้ ตำรวจจับ คนร้ายได้อย่างนั้นแหละครับ ในฐานะประชาชนติดตามข่าวกลัวไหมครับว่ามันสี่สิบ สี่สิบสองวันแล้วยังจับไม่ได้เนี่ย ก็นั่นแหละสิผมก็ก็กลัวจับไม่ได้
ครับ อืม มีอะไรอยากบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจไหมฮะ ครอบครัวว่าจะตำรวจจะจับแพะ
นี่ฮะก็ผู้ที่มาที่บ้านของพ่อแม่น้องชมพู่นี่ก็มาทุกวันนะครับ ใช่ค่ะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปคุยกับหมอเข้มนะครับ
เข้มนี่ได้รับการขนานนามว่าเป็นหมอธรรมตาทิพย์นะครับทุกผู้ชมครับ
เคยไปคุยแล้วล่ะแต่เราไปคุยอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ
ไปสอบถามเกี่ยวกับความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่หน่อย
ในเชิงของทางหมอธรรมตาทิพย์เนี่ยเขาจะเห็นอะไรยังไงบ้าง
ครั้งนี้หมอเข้มได้ทำพิธี นั่งทำสมาธิ
แล้วก็เพ่งจิตสื่อสารกับกุมารทองดำกุมารทองขาวอยู่ที่ใต้ถุนบ้าน
เพื่อจะให้บอกว่าใครเป็นคนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่
ใครคือคนร้ายตัวจริงนะครับ
จากนั้นหมอธรรมตาทิพย์ได้หลับตานะครับพนมมือ
แล้วก็บอกกับกุมารทองทั้งสองตนนะครับ
กุมารทองดำกุมารทองขาวนะเดี๋ยวท่านฟังนะฮะ
ไม่ได้ลบมาลบหลู่เขามาขอ
ขอพึ่งบุญบารมีของครูบาอาจารย์
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พูดจาให้ศักดิ์สิทธิ์

หมอธรรมบอกว่าคนร้ายที่มาอุ้มน้องชมพู่ไปมีสองคนนะครับ
คนหนึ่งเป็นคนอ้วนนะฮะเป็นคนนอกหมู่บ้าน
อีกคนนึงผอมนะฮะเป็นคนในหมู่บ้านกกอก
ทั้งคู่อายุประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า ปีนะครับ
รองเท้ายางมีปุ่มโอ้โหนี่บอกชัดเลยนะฮะอ่า
ส่วนคนอ้วนเนี่ยใส่หมวกปีกรองเท้าผ้าใบสีดำ
กางเกงผ้ามันสีดำเสื้อสีขาวผ้าร่มนะฮะ
วันเกิดเหตุคนร้ายเดินลัดเลาะมาจากป่ายางแล้วก็ใช้ยาสลบไปโปะหน้าน้องชมพู่
แล้วคนที่เป็นคนผอม ก็อุ้มน้องชมพู่แล้วเอาไปส่งให้กับคนรูปร่างอ้วน
จากนั้นคนร้ายที่รูปร่างอ้วนก็อุ้มน้องชมพู่เดินลัดเลาะป่าขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
แล้วไปวางน้องที่หมดสติทิ้งไว้กลางป่าจากนั้นทำการถอดเสื้อเพื่อเบี่ยงเบนคดีนะฮะ
ส่วนสาเหตุนะฮะ ทางหมอธรรมตาทิพย์หรือว่าหมอเข้มนะครับบอกว่าเกิดจากคนร้ายที่เป็นคนอ้วน
เป็นคนนอกหมู่บ้านเนี่ยนะฮะไม่พอใจพ่อน้องชมพู่เพราะเคยถูกพ่อน้องชมพู่ทำบางสิ่งบางอย่างผิดใจกันไว้
แล้วยังแค้นฝังใจอยู่ซึ่งพ่อน้องชมพู่เนี่ยรู้จักแล้วก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่อาจจะลืมไปแล้วว่าเคยทำอะไรไว้กับคนร้ายคนนี้ แล้วก็เผยนะครับว่าคนร้ายเนี่ยเคยมาบ้านน้องชมพู่ด้วยสามครั้ง
แล้วเป็นคนที่ชำนาญการเดินป่าเขาด้วยนะครับ
คนใหญ่แล้วมันอุ้ม เอาผ้าเช็ดหน้า ปิดจมูก

เพราะว่าหมาตัวนี้ก็เดินตามอยู่นะ เขาเคยมาสามครั้ง
เขาเคยมาที่นี่แล้วสามครั้ง ปลาส้มก็ตามด้วยไม่เห่า
นี่พ่อก็พูดไม่ได้ว่าวันไหนเวลาไหนเหมือนกับพูดไปแล้วก็เหมือนโกหกนั่นแหละ

ใช่ สองคนนี้เจ็บช้ำมาก่อน

คนหนึ่งเป็นคนไหนครับคนคนจ่อยหรือคนอ้วนครับ

อาจจะทำให้เขาเจ็บแต่เขาลืม

เพราะว่าเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาก่อน
ค่ะในมุมคดีของน้องชมพู่เราตามให้ต่อ
แต่ว่าเรื่องของพระอาจารย์เดือนชัยที่เชื่อมโยงกับคดีของน้องชมพู่เราก็ยังตามหาอยู่นะคะ
คือพระอาจารย์เดือนชัยเคยออกมาบอกว่ามีนิมิตเห็น
อย่างนั้นอย่างนี้เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่
เคยพูดถึงเรื่องของตัวลงตัวเลขทะเบียนรถ
แล้วก็ไม่รู้ว่าบังเอิญหรืออะไรก็ไปตรงกับรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลสองงวดอย่างนี้
ทีนี้ค่ะก็มีหนังสือคำสั่งให้ออกจากพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร
ก็เลยกลับไปที่สำนักสงฆ์ของตัวเองที่พื้นที่จังหวัดอุดรธานี

ห่างจากบ้านกกอกไปยี่สิบกิโล

จากที่ไปที่อุดรธานีก็ไม่เจอ
ก็เลยลองไปดูหน่อยว่าไปที่กาลสินหรือเปล่า
มีลูกศิษย์โพสต์บอกเอาไว้บอกว่ามาอยู่ที่นี่ค่ะเอาไกลจากที่เดิมแค่ยี่สิบกิโล ใช่ค่ะ
นี่คุณวิมลวันไปครับไปเจอกับหลวงตาขอนแก่นอิทธิเตโชครับ
ขาเจ้าคณะตำบลหนองผืออำเภอเขาวงพระลูกวัด วัดป่าศิลาอาจ
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าวัดพระเดือนชัยมาจำวัดที่นี่จริงค่ะ
มาถึงช่วงค่ำวันศุกร์สิบเก้ามิถุนายนมีลูกศิษย์ลูกหามาด้วยยี่สิบกว่าคน
มีรถมาประมาณห้าคันพระเดือนชัยบอกว่าจะมาขอจำวัดสองสามวัน
แต่ว่าไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวครับ
วันรุ่งขึ้นพระเดือนชัยและลูกศิษย์ก็ทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างคล้ายกับ
ที่เห็นในทีวีพระลูกวัดบอกแบบนี้นะคะและพระเดือนชัยก็ไปบอกว่า
อาจจะขอจำวัดที่นี่ต่อสักประมาณสามสิบวันนะ พอช่วงเช้าเมื่อวานนี้ อืม
ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนพระเดือนชัยมาบอก ว่าถูกพระสายันท่านเจ้าอาวาสวัด ครับ
ที่เพิ่งมรณภาพไปประมาณหนึ่งเดือนก่อนครับมาเล่นด้วยเอาเหรอแล้วก็บอกว่า
โอ้โหพระสายันท่านเฮียนจริงจริงนะพระเดือนชัยบอกพระลูกวัดว่า
อยู่ต่อไม่ได้แล้วเพราะเจ้าอาวาสวัดที่มรณภาพไปเนี่ยเฮียนมาก
ครับ อ๋อมาบอกว่าตอนที่มานอนจำวัดอยู่ที่นี่ บอกแบบนี้ค่ะ
ท่านอดีตเจ้าวาดวัด มาเล่นซะแล้วบอกว่ามาเล่นซะแล้วใช้คำนี้ค่ะ
หกโมงเย็นพระเดือนชัยกับลูกศิษย์เก็บข้าวเก็บของออกไปเลยค่ะ อ๋อเหรอฮะ
พระลูกวัดที่นี่บอกว่าก็สังเกตว่าเข้าของเครื่องใช้เครื่องครัวต่าง
พระเดือนชัยเอาไปเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าจะไปจำวัดที่ไหนอะไรยังไงต่อนะคะ
แต่เห็นเก็บข้าวเก็บของแล้วก็ออกกันไป
อัตมาก็ไม่ได้คุยอะไรแล้วเขามาค่ะ
เพราะว่าไม่ไม่รู้จักเขาจะไปคุยเรื่องอะไรก็ไม่
ท่านมาจำวัดที่นี่กี่คืนคะ
คืนเดียว ที่เต็มนะ คืนที่สองก็ไม่เต็มแล้วนะมาดึกแล้ว
อาจารย์ดีใจนอนไม่ได้อยู่ยังไงนะที่เราคุยนะ อาจารย์คนสายันอยู่นี่แหละ เล่นกับเรา
คุยกับเราไปเย่นไปหยอก

นอนไม่ได้วิ่งออกมานอนกับลูกศิษย์อยู่ข้างนอก
สำหรับหลวงตาขอนแก่นนะคะชาวบ้านนิมนต์มาจากวัดโพนาดีที่อยู่ไม่ไกลกันนะคะ
เพราะว่าหลังจากที่ท่านเจ้าอาวาสรูปเดิมมรณภาพไปชาวบ้านก็เกรงว่าที่วัดนี้ค่ะ
วัดป่าศิลาอาจจะกลายเป็นวัดร้างก็เลยนิมนต์ท่านมาจำวัดที่นี่นะคะ
และท่านก็เป็นคนให้ข้อมูลเราเกี่ยวกับเรื่องของพระเดือนชัย
ทีนี้ค่ะเราก็ลองไปดูโพสต์ของลูกศิษย์ของพระเดือนชัยนะคะ
มีลูกศิษย์โพสต์เมื่อเช้าอะค่ะบอกว่าตอนนี้หลวงปู่เดือนชัยอยู่บ้านเกิด
ใครอยากมากราบนามัศกาลหลวงปู่มาได้อยากรับเหรียญจากมือหลวงปู่เดือนชัย
มาที่บ้านดอนยาวใหญ่อำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชศรีมา
โคราชอีกแล้ว ใช่แล้วก็มีโพสต์จากลูกศิษย์ พูดถึงกำหนดการของพระเดือนชัย
ว่าจะไปอุทยานมาคบูชาอนุสรตำบลสาริกาอำเภอเมืองนครนายกครับ
มิถุนายนแล้วก็จะอยู่นครนายกถึงสามสิบมิถุนายน
โอ้โหนี่ตั้งแต่มีคำสั่งคณะสงฆ์ที่มุกดาหารให้ออกจากพื้นที่จังหวัดเนี่ยนะ
เพราะว่าสำนักสงฆ์ถ้ำจานครูภูหินต่างที่ไปอยู่ที่มุกดาหาร
ก็เป็นที่ของป่าไม้เขาไม่ได้ขออนุญาตถูกต้อง
ที่อุดรธานี
ก็เป็นที่ดินของพ่อแม่

เหมือนกับเป็นที่พักส่งให้มี
ลูกศกลูกศิษย์ข้าวของเครื่องใช้อะไรไปอยู่เต็มเลยตั้งแต่วันแรก

นี่ไปมีลูกศิษย์โพสต์บอกอยู่โคราชอีกแล้ว
แล้วเดี๋ยวยี่สิบเจ็ดมิถุนายนจะไปนครนายก ค่ะ
โอ้โหกิจนิมนต์ท่านเยอะจริง คือถ้าเป็นศิลปินก็บอกว่าเดินสาย อืม
นะเป็นดารานักร้องแล้วบอกเดินสาย ค่ะ
แต่ไม่ปรากฏตัวให้ใครเห็นเลยใช่ค่ะอ่า
ก็นี่แหละฮะความเคลื่อนไหวของพระเดือนชัย
ค่ะนะครับท่านผู้ชมครับคดีของน้องชมพู่สี่สิบสองวันแล้วนะครับ
ตำรวจตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่ในพื้นที่
คุณแม่น้องชมพู่บอกว่าตำรวจก็บอกว่าขอให้มั่นใจเชื่อใจเถอะ

กำลังเร่งสืบสวนสอบสวนกันอยู่เหมือนเดิม
ทำมาอยู่ทุกวัน มีฝีมือดีทั้งชุดสืบสวนสอบสวนจากกรุงเทพก็มาสมทบก็มี
ทั้งจากนครบานแล้วก็กองปราบรามนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับเราได้ไปคุยกับชาวบ้าน
ชาวบ้านในพื้นที่บ้านกกตูม
ห่างจากบ้านกกอกประมาณห้ากิโลเมตร
แต่เขาไปช่วยกันหาตั้งแต่วันแรกแรกอยู่แล้ว
หมู่บ้านเขาก็ใกล้ชิดกันนะครับมีอะไรก็ช่วยเหลือกัน
ชาวบ้านได้จับกลุ่มพูดคุยกันถึงเรื่องนี้นะครับ
เพราะวันที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ย
ชาวบ้านกกตูมเองก็ไปช่วยตามหา
แล้วก็ติดตามข่าวนี้มาทุกวันนะครับ
ทุกวันเนี่ยทุกค่ำต้องเปิดทีวีดูข่าวเรื่องของน้องชมพู่
แล้วก็คุยกันแบบนี้ตอนเช้าก็คุยกัน

เป็นแบบนี้มาสี่สิบสองวันแล้วชาวบ้านบอก
ก็เหมือนกับทีมข่าวของเราก็เกาะติดคดีนี้

ชาวบ้านในพื้นที่บ้านกกตูมบอกว่า

พี่เขาบอกว่าเขาก็พากันขึ้นไปตามหาบนเขา

จุดที่เจอศพน้องชมพู่เนี่ย

แต่ทุกครั้งคนที่อยู่ข้างล่าง
ก็คือด้านบ้านกกอกเนี่ยจะบอกว่า

ตามคำบอกเล่าของร่างทรง
ก็เลยไม่เจอศพสักทีนะ

ที่ขึ้นไปจะถึงจะถึงอยู่แล้ว

มันก็เลยไปไม่ถึงไปไม่ถึง
สุดท้ายสิบสี่พฤษภาคม

เป็นชาวบ้านบางส่วนนะที่เราคุยด้วยนะครับ

มองแล้วจะเพียงพอหรือเปล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ ช่วงที่เกิดเหตุใหม่ๆเนี่ย ตำรวจชุดแรกๆที่เข้าพื้นที่
ไม่ได้กั้นพื้นที่จุดเกิดเหตุที่เจอศพเลย

มันน่าจะถูกทำลายไปจนหมดแล้ว

ที่จะไปถึงตัวคนร้ายได้
ตำรวจพี่ละมันเห็นแล้วว่าล้มเหลว ประมาท มื้อนี้ ก็มาเขาก็มา แทนที่มันโนเขาหูจ้างอยู่แล้วตายแล้วก็กังไว้เนี่ยเพื่อขึ้นไปคืนเดียวนั้น
ที่ประมาทปิดวงล้อมเลย
ตีนภูเหล็กไฟนั้นน่ะห้ามคนภายนอกเข้าไปเลยนะ

ที่เขาเล่าขานกันมานะครับเรื่องราวลี้ลับของป่าภูเหล็กไฟ
ชาวบ้านบอกเราว่าหลายสิบปีที่ผ่านมา
เคยมีผู้ชายคนหนึ่งหลงขึ้นไปบนภูเหล็กไฟนะฮะบนเขาตรงนั้น
ครั้งนั้นชาวบ้านได้ไปดูหมอนะเป็นหมอในพื้นที่บ้านกกอกนะครับ
หมอดูคนนี้บอกว่าไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวครบกำหนด
เจ้าป่าเจ้าเขาก็จะปล่อยตัวออกมา
ไปเจ็ดวันมีคนไปหาของป่าเจอผู้ชายคนนี้เดินออกมาจากป่าจริงนะฮะ
ก็เลยทำให้เชื่อได้ว่าหากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาตัวน้องชมพู่ไป
ก็จะต้องปล่อยออกมาเหมือนกับผู้ชายคนนี้นะฮะ
แต่เรื่องนี้มันก็สิบกว่าปีแล้วนะหลายสิบปีแล้ว
แต่ว่ากรณีของน้องชมพู่สุดท้ายเด็กเสียชีวิต
ก็เลยทำให้เชื่อว่าคนที่พาน้องไปแล้วไปทำร้ายน้องเนี่ย
ต้องไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเรื่องลี้ลับอะไรหรอก
ก็เป็นเรื่องของคนนี่แหละที่จับเด็กไป
แล้วก็ทำเด็กจนเสียชีวิตแล้วก็เอาศพไปทิ้งเอาไว้
หมอนึงน่ะไปหากินหากินน้ำน้ำบ้าวนี่ก็
มอตผีมอยาวแล้วเฉิงเวาะคุนก็ต้องน้อยถูกเอาออกมาส่ง
ส่วนเรื่องราวของผู้ชายคนนั้นนะครับ
ชาวบ้านบอกกับเราเนี่ยที่ว่าหลายสิบปีที่ผ่านมา
เคยหลงในป่าภูเหล็กไฟสุดท้ายมีหมอดูบอกว่าเดี๋ยว
ป่าเจ้าเขาเขาก็ครบกำหนดก็ปล่อยออกมา เนี่ยฮะ ค่ะ
ก็เจ็ดวันออกมาเนี่ยหลังจากที่ผู้ชายคนนี้ออกมาจากเขาแล้วนะครับ
อีกไม่กี่ปีต่อมาก็เสียชีวิต โดยเสียชีวิตจากการอ่า
เกิดเหตุปืนลั่นใส่ตัวเองนี่ฮะชาวบ้านก็เลยเชื่อว่า
ก็คงเป็นกรรมเก่าของผู้ชายคนนี้ที่ทำเอาไว้ส่วนเรื่องของน้องชมพู่เนี่ย
เชื่อว่าเป็นเรื่องของคนนี่แหละมีคนร้ายมาพาตัวเด็กไป
ทำร้ายเด็กจนเสียชีวิตแล้วก็เอาศพไปทิ้งเอาไว้ ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าคดีนี้ตำรวจทำงานอย่างหนักต่อเนื่องนะคะ
แต่ตำรวจไม่ได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวมากนักเพราะตำรวจก็จะบอกตลอดว่า
ว่าจะไปกระทบต่อรูปคดีอย่างวันนี้ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานเพิ่มนะคะ
ตำรวจภูทรกกตูมค่ะช่วงสักสี่โมงเย็น
นำเครื่องมือไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมที่บ้านของหนึ่งในผู้ต้องสงสัย
นายนารินขออนุญาตบอกแค่ชื่อไว้แค่นี้นะคะ เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยค่ะ
และที่สำคัญคือยังไปเก็บขนสุนัขเพิ่มเติมนะคะ
ก่อนหน้านี้เก็บขนสุนัขขนแมวขนหนูไปหลายตัวใช่ไหมคะครับ
ไปเก็บขนสุนัขตัวนี้ จะหลอยค่ะเป็นสุนัขเพศผู้อายุสามปีนะคะ
เป็นสุนัขพันธ์ไทยพื้นบ้านครับคือจ่าหลอยเนี่ย
บอยู่ในพงหญ้าหน้าบ้าน เจ้าหน้าที่ก็ เนี่ย อ่า
ต้องไปใกล้พยายามเข้าใกล้แล้วก็ไปดึงขนของมันไป
เลยไปหลบเลยอะเห็นตำรวจมาหลบเลยนี่นะคะอืม
คือสันนิษฐานว่าคนร้ายอาจจะนำร่างของน้องชมพู่ใส่ถุงกระสอบปุ๋ยแล้วนำขึ้นไปทิ้งไว้บนภูเหล็กไฟ
ในถุงกระสอบปุ๋ยเจอขนสัตว์แต่ยังไม่ได้ระบุว่า มีการเป็นขนสัตว์ชนิดไหนที่ติดอยู่ในถุง
คือตอนแรกเนี่ยเราได้ข้อมูลมาว่าที่ร่างของน้องชมพู่มีขนสุนัขติดอยู่
ก็เลยต้องไปเก็บขนสุนัขเพื่อนำไปตรวจสอบแต่ไปไปมามาไม่ใช่แค่ขนสุนัขแล้ว
ตำรวจได้คุมตัวไปสอบปากคำตั้งแต่เมื่อวาน จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้กลับมา
ครับวันนี้ตำรวจไปที่บ้านแล้วไปเก็บหลักฐานอืม
ถ้าย้อนกลับไปนะคะว่าตำรวจเก็บขนสุนัขในหมู่บ้านไปแล้วกี่ตัวตัวไหนกันบ้าง
ครับเจ้าปลาส้มอ่าเจ้าแก้วสุนัขของน้องชมพู่
เจ้าสีทองเจ้าซูโม่สุนัขบ้านน้าตาย เจ้านิกสุนัขบ้านลุงพล ครับ
เจ้าสีเทาแมวบ้านป้าถ่อน หนูพุกที่บ้านของน้องชมพู่ ครับ
ที่ครอบครัวเลี้ยงไว้ทำฟาร์มหนูเนี่ยค่ะ อืม
นี่คือที่เจ้าหน้าที่เก็บไปเพื่อไปตรวจพิสูจน์หลักฐานเพิ่มเติม อ่า
นะคะ เพราะว่าตามรายงานเนี่ยบอกว่าพบขนสัตว์อยู่บนร่างกายของน้องชมพู่
ค่ะนะฮะแต่ก็ต้องเอาให้ชัดว่าเป็นขนของสัตว์ชนิดไหน
สัตว์ตัวไหนอะไรยังไงแล้วก็จะสืบเนื่องไปถึงเรื่องของกระสอบนะฮะ
ปุ๋ยต่างต่างที่เอาไปตรวจสอบ เผื่อจะเจอแล้วตรงกันใช่ไหมฮะ
เป็นการขยายผลต่อจิ๊กซอไปเรื่อยนะครับ
ท่านผู้ชมครับสุนัขตัวหนึ่งที่น้องชมพู่
สนิทแล้วก็รักมากนะครับอยู่กับน้องชมพู่ตลอดเนี่ยนะฮะ
วันนั้นเล่นกับเจ้าซูโม่อ่าตัวนี้คือเจ้าปลาส้มนี่ฮะ
ไปไหนมาไหนอยู่ด้วยตลอดแล้วมันเป็นมิตรมากนะครับ

ขนาดทีมข่าวของเราเวลาเดินไปดูพื้นที่ไปจำลองเหตุการณ์

มันจะแบบนิสัยดีอะเชื่องอะ

ผู้สื่อข่าวเราบอกวันนี้ผิดปกติมากปลาส้มเนี่ย
เจอใครเดินผ่านมาแถวบ้านน้องชมพู่เนี่ย

ใครมาเยี่ยมมาให้กำลังใจพ่อแม่น้องชมพู่
เห่าจนแบบทีมข่าวเราแปลกใจอะ

คนในหมู่บ้านคนนอกหมู่บ้านอะไรยังไงเนี่ย

ลักษณะที่เออก็แปลกดีนะคะเอาลอตเตอรี่มาให้เอาลอตเตอรี่มาให้สองใบค่ะก็บอกว่าเนี่ยซื้อมาสองใบให้แม่น้องชมพู่ใบหนึ่งนะ
คนให้เขาบอกเขาขอเก็บไว้เองใบหนึ่งเราจะได้ถูกรางวัลที่หนึ่งโชคดีไปด้วยกัน

อันนี้งวดไหนหนึ่งกรกฎาคมนี้นะ
เขาบอกอย่างนั้นว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ

ยังสิมันผ่านไปแล้วสิ ก็ต้องลุ้นงวดต่อไปนะ
เออเดี๋ยวใกล้วันเดี๋ยวเอามาให้ดูอีกที
ว่าคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ได้เลขอะไรมา
นี่ฮะทุกผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของคดีความเนี่ย
ต้องยอมรับว่าเราก็ถามกันทุกวัน
ว่าคดีน้องชมพู่เนี่ยสุดท้ายตกลงจะจับคนร้ายได้เมื่อไหร่
แล้วใครคือคนร้ายแล้วมันน่าจะเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่
แล้วคดีทำไมมันยากเย็นแสนเข็นอย่างนี้
หลักฐานต่างตำรวจเขาก็ยอมรับแหละว่ามันยาก
เพราะว่ากล้องวงจรปิดในพื้นที่ก็ไม่มีเลย
พยานแวดล้อมที่เห็นจัดเลยว่าน้องชมพู่ไปไหนกับใคร
ใครมาพาไปก็ไม่เห็นใช่ไหมพื้นที่ต่างเนี่ยฮะสภาพร่องลอย
ตามไร่ตามสวนตามพื้นที่ขึ้นภูเขาภูเขา
คนก็เดินเยอะแยะไปหมดนะฝนก็ตกอีกเนี่ยนะฮะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยเรื่องคดีนี้กับ
ผู้ช่วยศาสตราอาจารย์ร้อยตำรวจเอกดรจอมเดชตรีเมฆนะฮะ
ท่านเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาอาชญาวิทยา
วิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตนะฮะ
วิเคราะห์คดีของน้องชมพู่สี่สิบสองวันแล้ว

คดีนี้ต้องใช้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์พิสูจน์ความผิด
เวลานานเท่าไหร่ความยากก็จะยิ่งมากขึ้น
นิติวิทยาศาสตร์และแพทย์ต้องเก็บหลักฐาน
แล้วก็กันพื้นที่จุดเกิดเหตุให้ดีที่สุด
คนแรกที่เข้าไปในที่เกิดเหตุเนี่ย

ก่อนที่ศพจะถูกเปลี่ยนสภาพ

พนักงานสอบสวนตอนแรกเลยเนี่ยนะฮะที่เกิดเหตุขึ้น
ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในการพิสูจน์หลักฐาน
ทีนี้พอเวลาผ่านไปหลักฐานต่าง
มันก็จางหายมันก็ทำให้การทำงานยิ่งยากขึ้น

ตำรวจเนี่ยสุดท้ายก็จะมีเทคนิคในการสืบการจับคนร้ายจนได้นะครับ
แล้วก็มีเทคโนโลยีที่ไม่สามารถเปิดเผยได้
นี่อาจารย์จอมเดชบอกตำรวจเขามีนะครับ

เพราะคดีนี้ถ้าจะว่าไปเนี่ย
อาจารย์จอมเดชบอกว่ามันก็ไม่ใช่คดีที่แบบมีวงกว้างมากนะ
มันก็เกิดเหตุในพื้นที่นี่แหละในหมู่บ้านนี่แหละ
ผู้คนก็มีในพื้นที่หมู่บ้านนี่แหละ
แล้วเชื่อว่าผู้ต้องสงสัยก็คือคนที่ป้วนเปี้ยน
อยู่ในพื้นที่ชุมชนที่เกิดเหตุ
ตัว การจับกลุ่มเนี่ยไม่มีปัญหาหรอก
ผมว่ายังไงตำรวจก็สืบจนเจอ

ผู้ต้องสงสัยก็ยังมีทั้งคนที่ป้วนเปี้ยนอยู่ในชุมชน

ซึ่งเนี่ยมันไม่ต้องตามหาอะไรมากขนาดนั้นนะครับ
ถึงจะหนียังไงก็ยังตามกันเจอ
ยิ่งเป็นสมมุติว่าถ้าคนกระทำความผิดเป็นคนที่เป็นญาติด้วยอย่างนี้

แต่อะไรล่ะที่มันจะพิสูจน์ว่าเขาก็ทำความผิดจริง
อันนี้ผมว่าเป็นเป็นสิ่งสำคัญมากกว่า
คดีข่มขืนนะครับในในโลกนี้นะครับ

มันจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ชิดนะครับ
แต่ก็ไม่ได้แปลว่าคนทั่วไปจะเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะก่อเหตุนะ
แต่ส่วนใหญ่แล้ว เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
จะเกิดขึ้นจากคนที่ที่ใกล้ชิดนะครับ

ไม่ได้ระบุเฉพาะคดีข่มขืนอย่างเดียว
เนื่องด้วยว่าการที่ ผู้ถูกกระทำเนี่ยเหยื่อเนี่ย
จะถูกล่อลวงนะครับ
หรือว่าถูกขืนใจอะไรก็ตามเนี่ย
ส่วนใหญ่แล้วมันจะเกิดจากคนที่เราเคยรู้จักกัน
พูดคุยกันล่อลวงได้ง่ายนะครับ
ชวนไปเที่ยวชวนพาไปเดินเล่นอะไรอย่างนี้ถ้าเป็นเด็กนะครับ
นี่ฮะอาจารย์จอมเดชเชื่อว่า
ตำรวจตอนนี้น่าจะมีหลักฐานอะไรอยู่บ้างแล้วนะครับ

หากตรงกันทุกอย่างมันก็จะมีคำตอบ
เพียงแต่ว่าตอนนี้ตำรวจกำลังรออยู่นะฮะ
หลายเคสที่ดู ที่ดูไม่มีความหวัง มันก็เจอนะ
เออมันมันไม่มันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้อะ
เพราะว่าผมก็เชื่อว่าเขาคงมีอะไรบ้างแล้วล่ะ
มันคงมันไม่ใช่ว่ามันโหยังไม่มีอะไรเลยในมือ
ก็เหลืออีกสักสามสี่วันน่าจะครบกำหนด
ก็ต้องรอว่าตำรวจเนี่ยจะแถลงหรือว่าเปิดเผยรายละเอียดออกมาหรือไม่อย่างไร นะคะ